มาดูเรื่องหลอนกันหน่อย
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปต๊อกแต๊กไป
ขับผ่านเถียงนาของเพื่อนบ้าน

มอเตอร์ไซค์ตามต่างจังหวัดมันจะแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเออมันแป๊บแป๊บ เออแบบเก่าๆหน่อยเก่าๆหน่อยก็ เป็นแต๊กแต๊กแต๊ก

แต่สุดท้ายจมน้ำตายไปสองวันแล้ว

แล้วฉันเห็นมันนั่งอยู่ตรงเถียงนานนั่งคุยกันอยู่

สุดท้ายลอยอืดมาธนสูตรตายไปสองวัน

คนที่บอกคือนางเดือนเพ็ญคุยดีเป็นชาวบ้าน
หมู่บ้านเชียงพินอยู่ที่อุดรธานี
ก็บอกว่าก็วันอาทิตย์เนี่ยนะช่วงค่ำฉันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของฉันไปตามทุ่งนาจะกลับบ้าน
เถียงนามีนายเทเวศนั่งอยู่

เธอก็ทักทายทำอะไรล่ะเวทเอ้ยอะไรอย่างนี้รู้จักกันมาก่อน
แต่นายเวทไม่ตอบครับก็ขี่รถผ่านไป
เห็นนายเทเวศนั่งอยู่เถียงนาตรงนั้นก็ไม่ได้เอกใจ
รุ่งเช้าเนี่ยนายเทเวศก็มาถามหาญาติเทเวศมาถามหาบอกว่าเอ้ย

เขาก็เอ้าก็นั่นไงนั่งอยู่เถียงนาเมื่อวานเนี่ย

จากนั้นไม่นานมีเสียงรถกู้ภัยขับผ่านหมู่บ้านไป

เทเวศนั่งอยู่เนี่ยแล้วเขาขี่ผ่านมา
ก็ทักเทเวศเทเวศนั่งตาเรืองแสงเลยเนี่ย

อันนี้กราฟิกทำเล่นขึ้นมา
ทักเทเวศแต่เทเวศไม่คุยด้วยเธอก็

ศพเทเวศลอยอืดอยู่ในหนองน้ำ
เมื่อสักครู่ที่เราให้ดูเป็นเวทลอยคว่ำหน้าค่ะ
หนองน้ำเนี่ยมันลึกประมาณสามเมตรนะ
ศพนายเทเวศลอยอยู่ในสระหายไปตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายน
ตอนไปเกี่ยวข้าวยาดเขาหาไม่เจอ
แล้วคาดว่าน่าจะจมน้ำตายมาสองวันแล้ว
ก่อนวันที่นางเดือนเพ็ญจะไปเจอนั่งอยู่ที่เถียงนาด้วยซ้ำไป นั่นน่ะ
ผู้ตายอายุห้าสิบห้าปีคุณผู้ชม
เอาไปฟังนางเดือนเพ็ญเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันหน่อยครับ
นั่งอยู่เถียงนาก็ขี่รถผ่านจะกลับบ้านก็เลย
เอิ้นใส่เราภาษาบ้านนอกก็ว่าอ้ายเฮ็ดหยังก็เลยว่าเนาะถามกันเนาะ
แล้วก็นั่งซื่อๆปากก็ได้ผ่านไปเลยค่ะก็ไม่รู้ว่าเราสิเป็นแบบนี้เนาะ
ก็หัวกระหูเมื่อวานนี่ตอนเช้าน้องสาวเพิ่นมาถามหา ครับผม
ว่าเห็นบ่ก็เลยว่าบอกว่าบ่เห็นเห็นตอนเมื่อวานนี้ตอนแรกก็บอกคนว่าจังซี่ค่ะมันนี้
พอดีตอนเที่ยงเพิ่นก็เลยถามหาพี่น้องเบิดซุคนนี่แหละ
ก็ว่าไม่เห็น ได้ยินมันนี่พากันกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงรถอัน
ตายก็ตกใจเอ้าคือเอิญใส่เราอยู่ก็เลยวางสิ

ผู้สื่อข่าวก็เลยทดสอบทดลอง
มองคุณติเขาขาพิสูจน์ทดลองมองลอดหว่างขา
เรื่องผีลึกลับมนุษย์ต่างดาว
คืออะไรที่คนเขาไม่อยากไปเนี่ย

ภาพนี้เป็นภาพถ่ายจากการถ่ายจากลอดวางขาแบบนี้มา

ว่าถ้ามองลอดหว่างขาเอาดินป่าช้ามาทาตา
แล้วก็กางร่มในที่ร่ม
คือภาพนิ่งที่เห็นตอนแรกเป็นภาพที่ถ่ายกัน
การถ่ายภาพจากกล้องมือถือในการลอดหวังขา
เพราะว่าคนโบราณเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้
จะเห็นวิญญาณถ้าวิญญาณเขามีอยู่จริง

คุณติบอกว่ามึนหัวด้วยเพราะกลับหัว

แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นนี่ภาพนิ่งภาพนิ่ง

ไม่มีอะคือ

คือเหมือนที่เพื่อนบ้านบอกว่าเขาอาจจะบอกว่าเขาตายอยู่ตรงนี้

ทีนี้มีน้องสาวของผู้ตาย
บอกว่าเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
เอาข้าวไปส่งให้พี่ชายที่เถียงนา

จนกระทั่งนางเดือนเพ็ญคนที่เจอวิญญาณมาบอกว่า

สุดท้ายก็ไปเจอห่างไปห้าสิบเมตรจากเถียงนา

ไปเดินไปกับพี่สาวเราไปหา

ก็ช่วยตัวเองไม่ไม่ได้เมาก็เลยจมน้ำตายญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องแปลกที่ชาวบ้านเขาเจอกันแล้วก็เอามาฝากคุณผู้ชมนะ